เกิดขึ้นกับผู้ชายคนนี้ให้ดูภาพของผู้ชายคนนี้ก่อน
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะสงสัยเอ๊ะเขาเป็นอะไรทำไมถึงต้องมี
โอ้โหนั่งนิ่งแบบนี้เหมือนมีผ้าพันตัวหมดเลย
แล้วก็หน้าเนอร์ศีรษะก็ต้องพันไว้หมด
คุณอันนี้ดูไม่ออกเลยนะว่าคือใคร
ใช่ฮะต้องบอกก่อนเลยผู้ชายคนนี้คือผีไฮแจ็ค
คุณพีรพันธ์กุมารสิทธิ์นะครับเป็นบอยแบนด์ดังยุค เก้าสิบ
แต่ตอนนี้นะฮะเขาอยู่ในสภาพที่ต้องนั่งนิ่ง
นั่งบนเก้าอี้มีผ้าขนหนูและผ้าพันแผล
ปิดทั้งร่างกายเลยคุณใบหน้าลำตัวแขนขา
จากเมื่อกี้ภาพที่เป็นบอยแบนด์ มาสู่ภาพนี้ หลายคนสงสัยเกิดอะไรขึ้น กับคุณผีไฮแจ็ค ใช่ มันนะคะเป็นอะไร
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ได้มีการติดต่อเพื่อจะพูดคุยกับคุณผี
เพราะว่าตอนนี้คือคนบันเทิงเขาช็อกแล้วก็มีการแชร์ภาพของคุณผีออกไป
เพื่อให้ทุกคนที่เคยเป็นเพื่อนอะไรมาช่วยเหลือกันหน่อย

คุณผีไฮแจ็คเปิดเผยเปิดใจกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าป่วยแบบนี้มานานสองปีแล้ว

วันต้องนอนอยู่บนเก้าอี้โซฟาเนี่ย

ต้องนั่งนั่งนอนแบบนี้นะครับตอนนี้รับสภาพตัวเองแบบได้แล้ว
เริ่มรับได้แล้ว อาการเนี่ยมันเริ่มมาจากเมื่อสองปีก่อน
คือคุณผีไฮแจ็คมีอาการแพ้อาหารทะเลครับแล้วก็เริ่มคันหายใจไม่ออก
จากนั้นก็ไปกินปูแพ้หนักเลยปากบวมตอนนั้นคิดว่าแพ้อาหารทะเลปกติ
แล้วก็เริ่มมีตุ่มน้ำเหลืองขึ้นแล้วตุ่มน้ำเหลืองขึ้นตามร่างกายมันไม่หาย
ไปหาหมอกินยาเท่าไหร่ก็ไม่หาย ตุ่มเนี่ยมันลามไปเรื่อยนะครับ
ขออภัยคุณผู้ชมคือคุณผีเปิดเผยออกมาแบบนี้เลยว่าเป็นโรคที่ทรมานมาก
พอตุ่มมันลามนะต้องใช้ผ้าก๊อสซับน้ำเหลือง
เพราะมีน้ำเหลืองและมีเลือดไหลออกตลอด มีการให้ยาสเตียรอยด์แล้วก็เนี่ย
ปรากฏว่าคุณผีเองน่าจะแพ้ยาสเตียรอยด์อีก
ทุกวันนี้นะสิ่งที่กินได้ก็คือผักกับน้ำเปล่า ห้ามใช้น้ำมันเลยนะในการปรุงนะฮะ
สิ่งที่กินได้อีกคือถั่วต้มข้าวโพดแครอทเท่านั้นเอง
กินของทอดไม่ได้กินเนื้อสัตว์ไม่ได้อาหารที่ปรุงเนี่ยกินไม่ได้เหมือนกัน
ของเจหรืออาหารเย็นมากก็กินไม่ได้แล้วคุณผีบอกว่าโอ้โหเมื่อปีหกสองนะคือสองปีก่อนเนี่ย
ก็เผลอไปกินลูกชิ้นลูกชิ้นทอดนะคุณ ตุ่มมันขึ้นทั้งตัวอีกอะ นะฮะจนถึงทุกวันนี้นะ
ต้องพันผ้าก๊อสทั้งตัวเพราะน้ำเหลืองมันไหลแล้วก็ต้องทำให้ร่างกายเย็นให้มีสมดุลคุณ
เวลานอนนอนแบบทั่วไปไม่ได้นอนแบบคนทั่วไปจะนอนหงายบนเตียงไม่ได้เลย
ต้องนอนแบบนั่งเก้าอี้นี้นะครับเพราะว่าผ้าซับน้ำเหลืองต้องหนามาก
และการนอนบนที่นอนค่อนข้างลำบากไม่ถนัดเวลาขยับตัวมันเจ็บไปหมด
ต้องนั่งนิ่งแบบนี้นะครับต้องนั่งบนโซฟาแบบนี้นะฮะ
โอ้โหและอีกอย่างหนึ่งที่ทรมานมากอะไรรู้ไหมคุณคุณผีบอก เวลาจะแกะผ้าก๊อสออก
โอ๊ยมันติดกับผิวใช่ไหม เออ คือมันแห้งอะ มันแห้งนะแกะออกอะแสบไปหมดเลย นะครับ ค่ะ
แผลก็หลุดออกมาหมดเลยแผลบางแผลเป็นแผลใหญ่ยิ่งเจ็บไปหมดเลยนะครับ
ส่วนสาเหตุของโรคนี้เนี่ยคือยังไม่รู้เหมือนกันหมอบอกว่ามันอาจจะเกิด ปะทุขึ้นมาอีกนะคุณ
คือมันไม่หายมันไม่หายเดี๋ยวเป็นหายเดี๋ยวก็หนักเดี๋ยวก็เบานะฮะ
ตอนแรกคุณผีบอกทำใจไม่ได้เลยจนคุณผีต้องปฏิบัติธรรมใช้ธรรมะเข้าช่วยฝึกจิต
ตอนนี้ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับแล้วก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือแล้ว
มีมาบริจาคเงินช่วยเหลือเช่นเดียวกันนะครับแต่ตอนนี้คุณผีบอกมันทรมานอย่างหนึ่งคือ
ไม่รู้ว่าโรคที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเองมันเป็นโรคอะไร แล้วก็มันรักษาไม่หาย
มันเป็นแบบนี้นะฮะทีนี้ครับข่าวคุณผีออกไปเนี่ย
ใดที่อยากช่วยเหลือก็โอนเงินเข้าบัญชีของพี่ผีได้เลยโดยตรงนะครับ
บอกว่าอยากให้ทุกคนช่วยแบบนี้ดีกว่า
มากกว่าเพราะไม่อยากเปิดรับบริจาคนะครับ
มันรู้สึกแบบไม่ดีกับตัวเองนะครับ

และผมยังเชื่อว่าอีกไม่นานผมจะหายแน่นอน
แต่เอาจริงนี่คือพี่ผีเขากำลังใจดีนะ

ผมยังมีฝันที่ยังทำไม่สำเร็จและจะทำต่อให้ได้
เพราะผมจะไม่ไร้ประโยชน์และผมยังไม่ตาย
แน่นอนจิตใจผมจะไม่เละเป็นโจ๊กแน่
นะฮะตอนนี้อย่างที่บอกไปนะครับ
ว่าพอพี่ผีมีอาการแบบนี้แล้วพี่ผีมีกำลังใจอยู่นะ
แต่ก็ส่งกำลังใจให้คนอื่นด้วยนะครับ

และคนบันเทิงจำนวนมากก็คอมเมนต์ให้กำลังใจ
อย่างคุณนุ่นระมิดาก็คอมเมนต์เข้าไป
คุณปานธนพรคุณจอนนี่อันวานะครับคุณกำปั้นบาซูคุณเดบบี้บาซู
คุณทัศนตะกัวทุ่งนะครับ

เขาก็แชร์เรื่องราวของพี่ผีออกไปเยอะเลยนะฮะ
เพราะว่าอาการคล้ายกับของพี่เมฆวินัย

นั้นก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ว่าเป็นเพราะอะไร
เป็นกำลังใจให้นะคะหายป่วยเร็วนะคะพี่ผี